เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
วันช้างโลก สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะ ถือว่าถูกกำหนดมาให้เห็นความสำคัญ
และก็ร่วมกันอนุรักษ์ช้างทั่วโลกนะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยถือว่า
เป็นสัตว์ที่ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงถูกล่า

รวมถึงเกิดความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างด้วยค่ะ
ช้างถือว่ามีความสำคัญทางระบบนิเวศนะคะ
ช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศค่ะ
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะคือช้างเนี่ยอยู่ในป่า
แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสัตว์อื่นๆมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นช้างเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้นำในการเบิกเส้นทาง
จนกลายเป็นถนนให้กับสัตว์อื่นๆในพื้นป่า
ช่วยกระจายเม็ดพันธุ์พืชไปยังส่วนต่างๆของป่าด้วยการขับถ่าย
หรือว่าช้างเองมีการสร้างแหล่งน้ำ
โดยการใช้งาของมันเนี่ยนะคะขุดเจาะไปที่โป่งดิน
ทำให้สัตว์ชนิดอื่นๆมีแหล่งน้ำใช้ค่ะ
แต่ว่าในแต่ละปีคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าช้างกว่า สองหมื่น ตัวถูกฆ่าอย่างโหดร้าย
เพราะความต้องการที่ไม่จำเป็นของกลุ่มคนที่มีความเชื่อแบบผิดผิด
ว่างาช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ความบริสุทธิ์หรือว่าเป็นมงคลความเชื่อในพลังอำนาจ
กลายเป็นว่าเกิดการล่าตัดงาช้าง
ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติระดับโลกที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการลุกล้ำผืนป่าการทารุณช้าง
วันช้างโลกนะคะถือว่าเป็นการจัดขึ้นเพื่อให้เห็นความสำคัญ
แล้วก็ให้คำนึงถึงกฎหมายในการคุ้มครองการลักลอบล่าสัตว์
การค้างาช้าง การส่งเสริมการอนุรักษ์แหล่งที่อยู่อาศัยของช้างค่ะ
การนำช้างที่ถูกกักขังไปคืนสู่พื้นป่า
สู่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าธรรมชาติตามความเหมาะสม
เพราะฉะนั้นนะคะชมพู่อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ
ร่วมกันอนุรักษ์ช้างในวันช้างโลก
เพื่อเป็นการปกป้องช้างจากภัยคุกคาม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยไม่ให้ช้างลดปริมาณลงนะคะ